คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะดูไว้เป็นอุทาหรณ์กันหน่อยนะคะ
คือถ้าเกิดว่าพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่จังหวัดเพชรบูรณเนี่ย
หน้าหนาวแบบนี้หลายคนไปภูทับเบิกใช่ไหมคะ
แต่อย่างที่คุณสืบสกุลโปรยไปตั้งแต่เบรกที่แล้ว
บอกว่าจู่มันมีสามคนค่ะ
เป็นลมหมดสติในห้องน้ำมันเกิดอะไรขึ้น
คือถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วนะคะ
ปรากฏว่าเนี่ยเห็นไหมคือเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยก็จะมีสองแบบ
แบบที่เราใช้ในกรุงเทพใช้ระบบไฟฟ้าในการทำน้ำอุ่นถูกไหมคะ
อันนั้นต้องต่อสายดินให้ดีเลยนะถ้าใช้ระบบไฟฟ้า

อย่างที่พี่บุ๊คบอกถ้าเกิดว่าใช้แบบไฟฟ้าเนี่ยต้องต่อสายดิน
แต่ถ้าเกิดว่าใช้แบบแก๊สใช้แก๊สในการเป็นเชื้อเพลิง
เพื่อทำน้ำอุ่นเพราะฉะนั้นข้อควรระวังคือต้องเปิด

ระบายอากาศใช่แต่ประเด็นคือไม่ได้เปิดไง
กลายเป็นว่าสามคนที่ไปอาบน้ำแล้วใช้เนี่ยแก๊สเห็นไหม
แก๊สหุงต้มเนี่ยในการเป็นเชื้อเพลิงทำน้ำอุ่นเนี่ยเป็นลมค่ะ

สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สองจังหวัดพิศนุโลก
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์
แล้วก็สาธารณสุขอำเภอลมเก่าค่ะ
ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบรีสอร์ทสองแห่งด้วยกัน
บนภูทับเบิกจังหวัดเพชรชบูรณ์
ในกรณีที่มีผู้ประสบเหตุก็คือหมดสติในห้องน้ำถึงสามคน
หลังจากที่ทั้งสามคนไปเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นใช้งานนะคะ
รีสอร์ทแห่งแรกมีลักษณะคล้ายเป็นห้องแถว
นายสารินแทร่เท้าอายุยี่สิบสามปีเป็นคนดูแลรีสอร์ทเล่าบอกว่า
เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นสักประมาณสามทุ่มเมื่อวันที่ยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมา
เขาได้ไปอาบน้ำในห้องน้ำพร้อมกับเปิดเครื่องทำน้ำอุ่น
ที่ใช้แก๊สหุงต้มเป็นตัวเป็นตัวเชื้อเพลิงนะคะ
แล้วก็ไม่ได้มีการเปิดพัดลมระบายอากาศเมื่ออาบน้ำไปได้สักประมาณห้านาทีเองนะ
รู้สึกเวียนหัววูบหมดสติรู้สึกตัวอีกทีคือตัวเองนอนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
รีสอร์ทแห่งที่สองค่ะคุณผู้ชม จุดเกิดเหตุเป็นห้องน้ำเช่นเดียวกัน
ภายในห้องพักของรีสอร์ทเจ้าของรีสอร์ทนะ
คือเจ้าของห้องรีสอร์ทเนี่ยเล่าบอกว่า
ลูกของเธอสองคนอายุสี่ขวบกับสิบสองขวบ
ขวบกับสิบสองขวบไปอาบน้ำค่ะ
โดยลุงเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นชนิดแก๊สให้
จากนั้นก็ปล่อยให้เด็กทั้งสองคนอาบน้ำกันเอง
เวลาผ่านไปนานพอสมควรค่ะ
เอ้าทำไมยังไม่เห็นลูกออกกลับมา

ประตูมันปิดก็เลยส่องดูค่ะ
พบว่าเด็กทั้งสองคนเนี่ยนอนหมดสติที่พื้นห้องน้ำอะค่ะ โอ้โห
มีลูกคนเล็กอยู่ด้วยไงสี่เดือน

เพราะมันจะมืดแล้วมันจะหนาวเนอะที่เนี่ย
มันเริ่มเย็นแล้วก็เลยจะพามาอาบน้ำ

แล้วห้องน้ำของเรามันมีจุดอันนั้นที่มันแกะได้ไง
ก็เลยลองแกะดูแล้วก็เห็นขานอนสลบ

กับนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ

ของจังหวัดพิศนุโลกนะคะคุณวินัยทองชุบบอกว่า
คือได้นำอุปกรณ์ในการตรวจวัดแก๊สในชั้นบรรยากาศมาตรวจวัดปริหะ
วัดปริมาณก๊าซแล้วนะคะพบว่า ในห้องน้ำของรีสอร์ททั้งสองห้องเนี่ยค่อนข้างคับแคบ
เมื่อเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้แล้วก็ไม่มีการเปิดพัดลมระบายอากาศ
ก็จะทำให้ปริมาณก๊าซโพเพนมีปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
แล้วแก๊สโพเพนคุณผู้ชมเป็นส่วนประกอบของแก๊สหุงต้ม
พอมีปริมาณมากขึ้นมันก็จะทำไงคะ เข้าไปแทนที่ ออกซิเจนในอากาศ
เพราะฉะนั้นพอแก๊สโพเพนมันเข้าไปแทนที่แก๊สออกซิเจนในอากาศที่เราหายใจเข้าไปเนี่ย
ปรากฏว่าเราจะเกิดภาวะขาดออกซิเจนค่ะ
ภาวะขาดออกซิเจนก็เลยทำให้เป็นลมหมดสติ
ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นานกว่านี้หรือสูดดมแก๊สโพเพนไปนานกว่านี้นะ

ถึงขั้นเสียชีวิตได้เป็นเรื่องที่อันตรายมากแล้วก็ฝากเตือนกันนะคะ
ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้เชื่อว่าหลายคนจะเดินทางไปเที่ยวตามรีสอร์ทต่าง
ซึ่งรีสอร์ทจะใช้แก๊สหุงต้มในการที่จะเป็นเชื้อเพลิงเพื่อที่จะทำให้น้ำอุ่น
และถังแก๊สมันก็อยู่ในห้องด้วยอันตรายด้วยนะฮะ คุณผู้ชม ค่ะ